มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ญาติเขาก็ติดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
เธอไปคลอดลูกนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากคลอดลูกออกมาแล้วตกเลือดจนเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวประทินคลังชนะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเกิดจากการตกเลือดหลังจากคลอดลูกนะเธอได้ลูกสาว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ญาติได้นำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับในบ้านพักที่หมู่สี่
ตำบลทางพระอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองวันนี้จัดงานเป็นวันที่สี่แล้ว
ญาติยังโศกเศร้าแล้วก็เสียใจ เพราะว่านางประทินนั้นเป็นเสาหลักของบ้าน
เป็นผู้ที่มีหน้าที่การงานดีเป็นหัวหน้าคนงานในโรงงาน
มีรายได้มั่นคงในการจุนเจือครอบครัวเลี้ยงดูลูกปกติมีลูกอยู่แล้วสองคนนะครับ
ลูกสาวอายุสิบแปดลูกชายสามขวบล่าสุดเพิ่งคลอดลูกสาว
ซึ่งญาติมองว่าในการคลอดลูกเนี่ยนางประทินไม่น่าจะถึงขั้นต้องเสียชีวิต
เพราะว่าก็ไปถึงมือหมอแล้วเคยคลอดลูกมาแล้วสองคน
ไม่ได้มีปัญหาอะไรสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
แต่ทำไมต้องมาเสียชีวิตจากการคลอดลูก คลอดลูกเสร็จแล้วตกเลือดจนเสียชีวิต
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุคือสามสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ
ตอนนั้นเหตุการณ์ก็คือตอนเช้าเลยหกนาฬิกายี่สิบนาที
น้องสาวปวดท้อง จะคลอดลูกนะครับ หกนาฬิกาห้าสิบนาที
รถมารับก็เดินทางไปถึงโรงพยาบาลหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
คลอดลูกออกมาค่ะได้ลูกสาวหลังจากนั้นนะครับ
น้องสาวก็มีอาการตกเลือดนะ แล้วอาการก็ เริ่มหนักขึ้น
แพทย์ก็เข้ามาปฐมพยาบาลนะก็ทำตามขั้นตอนของแพทย์อะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไปถึงขั้นการปั๊มหัวใจนะครับ
จนตอนเที่ยงสามีเดินทางมาถึงโรงพยาบาล
เข้าไปดูภรรยาในห้องคลอด สามีบอกว่า
เข้าไปดูใจเมียได้ไม่ถึงนาทีฮะแพทย์บอกว่า
ไม่สามารถปั๊มหัวใจช่วยเหลือชีวิตได้แล้ว ก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิตครับ
เขาออกมาเขาบอกผมผมปั๊มครบสองชั่วโมงแล้วนะ
คือหยุดการหยุดทำการอืมหยุดทำการก็เลยก็เลยโอเค
รู้ตอนนั้นคือพอรู้ว่าตอนนั้นก็ช็อกกันทุกคนอะ
มันไม่คิดว่าจะไปไวขนาดนี้ตอนไปน้องปกติแข็งแรงดีนะ
คือไม่เป็นอะไรเลยแข็งแรงดีเขาก็อธิบายว่าเอ่อ
น้องเนี่ยตกเลือดเยอะนะมีกองผ้าเลือดอยู่ใต้ รถเข็นที่น้องนอนอยู่
ตกเลือดบอกตกเลือดเยอะแล้วหนูก็แล้วแล้วพ่อก็สงสัยว่า
ช่วงเวลาที่น้องออกมารู้ว่าน้องแย่ทำไมไม่มาบอกครอบครัว
แล้วทำไมไม่ส่งตัวน้องไป ขอข้องใจแค่ตรงนี้เอง
แล้วหนูเนี่ยคือพี่นั่งอยู่ในนั้นทำไมไม่บอกกับหนูอะ
หนูจะได้ประสานงานทางพ่อกับแม่ว่าโอเคนะว่าทางนี้น้องแย่นะ
อะไรนะโอเค เขาไม่พูดเลย เขาไม่พูดเลย ถ้าหนู ใช่
ถ้าหนูไม่ออกสื่ออย่างนี้หมอเขาจะมารับผิดชอบไหมคะ

ก็ขณะที่ทางนายแพทย์มีโชคชัยวิเศษสิทธิโชค
ในขณะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของทีมหมอแล้วก็พยาบาลก็คือการช่วยชีวิตผู้ที่คลอดบุตรนะครับ
ณตอนนั้นให้พ้นจากภาวะช็อกก่อนประกอบกับหมอเจ้าของเคสในตอนนั้นมีคนเดียว
พยาบาลและคนอื่นที่ต้องทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยให้กับหมอขณะกู้ชีวิต
ก่อนที่พยาบาลจะไปขอความช่วยเหลือจากหมอคนอื่นที่มาขึ้นเวรให้มาช่วยเหลือ
ดังนั้นการสื่อสารกับทางญาติอาจจะไม่ชัดเจน
ส่วนภาวะช็อกในตัวผู้คลอดพบหลังจากเด็กคลอดออกมาปลอดภัยแล้ว
แต่ผู้คลอดมีอาการเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากแบบผิดปกติ
จึงประเมินแล้วว่าจำเป็นต้องทำให้ภาวะช็อกของผู้คลอดคงที่ก่อน
ถึงจะทำการเคลื่อนย้ายส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอ่างทองได้ตามแผน
ช่วงที่เราให้การรักษาเบื้องต้นเนี่ย
เลือดมันออกเยอะนะคนไข้อยู่ในภาวะช็อก
เราก็ให้การรักษาอาการช็อกเบื้องต้นปรากฏว่าอาการมันไม่ดีขึ้นไม่ตอบสนอง
อาการช็อกเบื้องต้นที่ผอบอกคือทำการปั๊มหัวใจใช่ไหมคะ
อาการช็อกนี่หมายถึงว่าพอคนไข้เสียเลือดเยอะเนี่ย
คนไข้อาจจะอยู่ในภาวะช็อกก็คือพอเสียเลือดเยอะเนี่ยอยู่ในภาวะช็อกนะครับ
ทางคุณหมอเนี่ยก็ให้น้ำเกลือ นะฮะแล้วก็ให้ยา นะครับ
แต่ว่าคือไม่สามารถที่จะประคองอาการคนไข้ให้อยู่ในเกณฑ์ดีได้ฮะ ให้
ก็เพราะว่าภาวะช็อกเนี่ยมันยังไม่คงที่
จะยิ่งช่วยอะไรไม่ได้ยิ่งกว่าอยู่บนโรงพยาบาลอีกนะฮะ
ความดันต่ำชีพจรเต้นเร็ว
ก็คือช็อกจากการเสียเลือดนะฮะ
ผมคือคือเรายังทำตรงนี้ให้ให้พร้อมที่จะส่งตัวไม่ได้

เพราะว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งคนทั้งอะไร
จะยิ่งไม่พร้อมใหญ่เลยทั้งรถที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อาการช็อกจากการตกเลือดหลังคลอด

คุณหมอบอกว่าการตกเลือดหลังคลอด

ของคนไข้ที่คลอดลูกได้ออกมาตามปกติ
แต่มันก็มีสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นได้
แม้ว่าจะเคยผ่านการคลอดลูกมาแล้วสองคน

แล้วก็เรื่องของการส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นเนี่ย
ถ้าภาวะร่างกายของผู้ป่วยไม่พร้อม